แต่วันนี้ออกจากตลาดแล้วจะพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณร้านนี้
ให้คุณผู้ชมทายดูแล้วกันว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน
แต่บอกเลยว่าไม่ใช่เมืองไทยแน่นอน
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณชนะเดี๋ยวให้คุณอ่านคุณอ่านสิ
今年เจียงจงไว้我我金个金个金个。

ดิฉันให้คุณอ่านในเฟซบุ๊คคุณจะสวัสดีอะไรเรา
มาดูกันค่ะ นี่นี่คุณดูหน้าตาก่อนหน้าตาของรูปภาพในนี้ เดี๋ยว
คุณคิดว่ามันเหมือนร้านอาหาร

ก็ผมว่าก็แถวหลังออฟฟิศแล้วนี่มั้ง
ไม่ใช่ก็คุณดูภาษาที่เขาพิมพ์สิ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
เดี๋ยวค่อยอ่านแป๊บนึงเดี๋ยวให้เวลาอ่านเยอะ โอเค

เขาออกมาโพสต์แชร์ภาพร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ
ที่ตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเกาสง

ไม่ใช่อยู่ที่ไต้หวันคุณ

ใช่บรรยากาศในร้านคุณดูดิเหมือนอยู่เมืองไทยเลย

คือใส่ไปแทบจะทุกอย่างที่เป็นไทยคุณ
มีทั้งป้ายอันนี้ป้ายร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณพศ

ที่ดึงเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทย

มันจะเป็นรถเข็น นี่นี่ตกแต่งร้าน ใช่ไหม

พลาสติกแล้วต้องคุมผ้าด้วยโลโก้แบบนี้

นี่คือแคปหมู
ใช่ต้องผูกติดกับตรงหน้าร้าน

นางกวักของไทยแท้หน้าร้านต้องมีนางกวัก
แล้วก็ต้องมีสารพระภูมิด้วยคุณผู้ชม
เขามีสารพระภูมิตั้งอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ
และหนีไม่พ้นคุณเห็นไหม

เป็นการประดับประดาด้วยสายไฟที่พันกัน
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเอก
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ต่างชาติเขาเห็น

พยายามแปลให้สวยงามอยู่
นั่นแหละคุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันนะ
แล้วผู้โพสต์เนี่ยเขาออกมาบอกว่านานแล้วนะที่เขาไม่ได้กลับมาเมืองไทย
ก็เลยทำให้เขาคิดถึงอาหารไทยคิดถึงภาษาไทยไหม
มีเฉาก๊วยด้วยข้าวเหนียวมะม่วง

คนจีนคน ไต้หวันเนี่ย เขาชอบ นะ ใช่ใช่ ชอบมาก
จริงซึ่งบรรยากาศในร้านเนี่ย
ผู้โพสต์เขาบอกว่าเขาลืมไปเลยว่าอยู่ไต้หวัน
เข้าไปในร้านนี้เหมือนอยู่ในประเทศไทยเลย
แต่ว่าทราบมาแบบนี้คุณผู้ชม
เจ้าของร้านที่นั่นนะคะเขาเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
ซึ่งเคยอาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่มาก่อน
ก็เลยทำให้รสชาติของอาหารจะออกมาเป็นไทยนะคะ
สร้างความแบบถูกอกถูกใจความประทับใจให้กับลูกค้า
ซึ่งมีคนไทยอาศัยอยู่ที่ไต้หวันเยอะเยอะมากนะคะ
ก็เขาบอกรสชาติอาหารอร่อยถูกปาก
แล้วโพสต์นี้ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไต้หวันเอง
ชาวไทยเองชาวต่างชาติด้วย
เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลย

เพราะว่ามันเหมือนจริงบรรยากาศเหมือนอยู่เมืองไทย

เขาก็ไปโพสต์ให้ดูว่าเขาไปทานแล้วแบบอร่อยมาก
แล้วก็บรรยากาศคิดถึงเมืองไทยมากนะคะ

อ่าน จิ้งเฉียงกัวไข่เลิกจิ้งเฉียงกัวหมอจิ้ง

แปลว่าสวัสดีประเทศไทย

เมื่อวานนี้ดิฉันไปทานร้านอาหารที่ห้างสรรพสินค้า
ดิฉันได้ยินคนคุยเรื่องนี้จากโต๊ะข้างจริง

เป็นที่พูดถึงมากในโลกโซเชียลตอนนี้

แต่ว่าให้ดูว่าความเป็นเอกลักษณ์ของไทย
่งดังไกลถึงต่างประเทศนะคะ